ปรับอารมณ์กันหน่อยไปดูต่อกันที่ข่าวอื่นบ้างนะคะ
สำหรับดีเจแมนคุณพ่อมือใหม่ตอนนี้เบบีน้องเวทมนต์ก็กำลังน่ารักน่าชังค่ะ

หน้าที่สำคัญอีกอย่างอย่างที่รู้กันตื่นแต่เช้าค่ะ
ช่วยศรีภรรยาใบเตยเลี้ยงลูกสาวน้องเวทมนต์อย่างที่บอกไปตอนนี้
กำลังน่ารักน่าชังเลยหนึ่งเดือนเสร็จแล้วนะคะ
มักจะมีอารมณ์แปรปรวนเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้องไห้บ้างอารมณ์อ่อนไหวนะคะ
ล่าสุดค่ะเห็นว่าทะเลาะกันหนักมากบ้านแทบแตกเลยแค่เรื่องเล็กๆลืมปิดประตูห้องนอนแค่นี้พี่แมนเขาว่ามานะคะส่วนข่าวดีของแฟนๆคุณแม่สุดแซ่บแว่วมาว่าเฮียฮอ อาร์ เอส เนี่ยขอให้ใบเตย
เทิร์นโปค่ะกลับมาร้องเล่นเต้นโชว์เร็วนี้ด้วยค่ะ
เหอทั้งห่วงเราต้องให้กำลังใจเยอะมากเลยนะ
วันหนึ่งมีสี่ห้างานแล้วทุกวันนี้ก็คือต้องอยู่บ้านเลี้ยงลูก
ตอนนี้มีอะไรก็จะหงุดหงิดร้องไห้ล่าสุดเนี่ยทะเลาะกันแรงมาก
เรื่องอะไรรู้ไหม ลืมปิดประตูห้อง แล้วยุงเข้าเป็นเรื่องใหญ่เลย
แต่ว่าเราก็ต้องใจเย็นแป๊บนึงแล้วก็นับหนึ่งถึงร้อยแล้วก็เดินเข้าไปหาใหม่ว่า

ก็พอดีครับลูกหลับก็ออกไปทำงานเลย
เขาพักได้อีกแป๊บเดียวนั้นครับเดี๋ยวก็รอติดตามแล้วกัน
ในตารางเฮียฮ้อจัดไว้ยาวแล้ว

จองคิวแล้วเพราะว่าผมเชื่อว่า
หลายคนก็คิดถึงในหลายบทบาท
อาการคุณแม่หลังคลอดเป็นธรรมดานะ
ช่วงนี้คุณพ่อก็ต้องอดทนแล้วก็รับมือให้ได้หน่อยละกัน